ลืนน้ำลายกันต่อกับคนนี้เลยดีกว่าพ่อหนุ่มแบรดบอยคุณผู้ชมค่ะปังไม่ไหวจริงกับแก๊งนี่
ผู้ประกาศตลอดข่าวของเรานะพี่อาร์มชนะเนี่ยพี่ชิสาแล้วก็น้องใบตองเนี่ยบอกเลยว่าพาพี่แบรดบอยนะพี่บอยพิษณุ
พี่บอยบอกว่าไม่ได้มาเยี่ยมเยือนไทยรัฐเป็นสิบปีแล้วค่ะ

รับรองเลยว่าสนุกจัดเต็มแน่นอนค่ะ

การทำงานคนข่าวกันแบบเข้ามาในสตูดิโอเลย

เราไม่ได้มีแค่หนังสือพิมพ์ทีวีหรือสื่อออนไลน์เท่านั้นนะจ๊ะ
เรายังมีนี่บริการขนส่งสินค้าไทยรัฐโลจิสติกด้วยจ้า
ห้ามพลาดนะคะไปติดตามความสนุกเกินเบอร์ได้ที่ช่องยูทูป
แรดบอยตอนบุกอาณาจักรยักษ์เขียว

งานนี้บอกเลยว่าส่งมุกกันโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยคุณผู้ชมค่ะ
ทั้งพี่อาร์มทั้งพี่ชิสาทั้งน้องใบตอง

แล้วก็ประกาศออกรายการแบบนี้พี่อาร์มอยู่ไม่ได้แล้วนะ